คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้มีการแชร์กันอยู่ในโลกออนไลน์แล้วคนก็วิจารณ์กันหนักมากเลยนะคะ
เป็นกรณีลูกชายบังคับแม่อายุแปดสิบปีให้ไปซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปให้
แล้วลูกชายอะเมาค่ะครับแม่บอกแม่ป่วยเป็นไข้ไปซื้อให้ไม่ไหวเท่านั้นแหละโอ้โห
ทำร้ายแม่สน่วมเลยแม่อาการสาหัสเลยคุณผู้ชม ทั้งตีศอกกระทืบต่อยเสยปลายคาง ครับ
แม่นี่ปากแตกเย็บไปห้าเข็มอะตาเนี่ยปูดบวมเลือดคั่งเนี่ยค่ะนี่แม่อายุแปดสิบนะ

สงสารมากค่ะเราส่งนักข่าวไปเลยลงพื้นที่ไปนะไปเจอคุณแม่วัยแปดสิบคนนี้นะคะ
คุณแม่ล้วนคำบุญมีอายุแปดสิบแล้วอะแม่บอกต้องหนีลูกชายคนนี้มาอาศัยอยู่กับลูกสาวอะ
อยู่กับลูกชายคนนี้ไม่ไหวอะต้องมาอยู่บ้านอีกหลังนึงนะคะ
อยู่ห่างกับบ้านหลังที่อยู่กับลูกชายแล้วเป็นบ้านหลังเกิดเหตุเนี่ย

ลูกสาวเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะลูกสาวชื่อว่านางบัวไขคำบุญมีอายุสี่สิบสองปีนะคะ
เขาเป็นชาวอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยนะคะ
บอกว่าคุณแม่เนี่ยมีลูกเก้าคน ลูกสาวหกคน ลูกชายสามคน
แต่ว่าต่างคนก็มีครอบครัวกันไปหมดนะคะ
เหลือแต่พี่ชายที่ชื่อว่านายวิไลอายุสี่สิบสี่ปีไม่มีครอบครัว
นายวิไลคนนี้แหละอยู่กับแม่ แล้วก็กินเหล้าตลอด
เมาทุกวันทั้งวันไม่ทำงานได้เงินสวัสดิการแห่งรัฐเดือนละสามร้อยอะค่ะ
ก็เอามาซื้อเหล้า ดูสิเอามาซื้อเหล้า
บางทีพอเงินหมดก็ไปขู่ขอเงินจากแม่จะเอาเงินไปซื้อเหล้า
บางครั้งก็หยิกแม่ บางทีก็ทุบแม่
บางทีก็ดึงรัดตัวแม่แต่แม่บอกครั้งนี้แม่ไม่ยอม
แม่ป่วย ตัวนายวิไลบอกให้แม่ไปซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมาให้
แม่บอกแม่ไม่ไปแม่ป่วยแล้วเนี่ยมาทำร้ายแม่แบบนี้ค่ะ
ลูกสาวก็เลยบอกว่าโอ้โหทำไมพี่ชายทำร้ายแม่หนักขนาดนี้
นี่แม่ป่วยเพิ่งกลับจากโรงพยาบาลยังทำได้ลง
คอครับแม่ต้องเย็บห้าเข็มนะคะที่ปากตาเขียวบวมช้ำขนาดเบลอภาพแล้วยังเห็น
ใช่ ยังเห็นความเขียวความช้ำอะตามแขนตามขารอยฟก
มันงัดแม่จะให้แม่นอน ลงมันจะ มันจะ ขั้น มันนี่ มันบังคับให้ไปซื้ออันมาม่ามากินมันไม่ได้กินข้าว นอนสาเหตุเกิด เหตุเกิด มันบังคับไปอย่างเพาะ
แม่ก็ไปโรงพยาบาลไปหาหมอก็ไข้มา ไปแต่เช้าตั้งแต่แปดโมง
ส่งภาพไปให้เขาดูว่าเราจะทำยังไงดีเราไปแจ้งความที่นี่แล้วก็บอกว่ามัน มันไม่ผิดอะ
ไม่รู้จะทำยังไง ก็เลยคล่องใจว่าลูกอะทำร้ายแม่จะฆ่าแม่อย่างเงี้ยไม่ผิดหรอ
ก็เลยปรึกษากับหลาน หลานก็เลยเออโพสต์ลงให้หน่อยอึดอัด ก็เลยพูดแค่นี้แหละเขาก็เลยทำขึ้นมาอย่างนั้น
เนี่ยค่ะลูกสาวคุณแม่คนนี้ก็เลยบอกว่าก็พาแม่ไปส่งโรงพยาบาลนะคะแล้วก็แจ้งความกับตำรวจสภ.ทุ่งเสลี่ยม
แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้จับตัวพี่ชายที่ก่อเหตุไปดำเนินคดีอะไรอะค่ะ
เท่าที่ฟังเมื่อกี้ ลูกสาวบอก เหมือนกับเจ้าหน้าที่บอกว่ายังไม่มีความผิดไม่ผิดอย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะเขาก็เลยกลัวว่าก็บ้านก็อยู่ใกล้กันอะห่างกันห้าร้อยเมตรอะก็กลัวว่าจะหวนกลับมาทำร้ายแม่อีกหรือเปล่า
ซึ่งตัวลูกสาวเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเขาส่งรูปที่แม่โดนทำร้ายเอาไปให้หลานดู
เพื่อตำรวจจะได้เร่งติดตามตัวพี่ชายที่ก่อเหตุมาลงโทษมาดำเนินคดี
แล้วก็ตอนนี้มาอยู่บ้านใกล้กันก็กลัวหวาดภาวะกันอะ
กลัวพี่ชายไม่รู้จะวันดีคืนดีเมาเหล้าเดินมาหาหรือเปล่า
มาทำร้ายแม่อีกหรือเปล่าจะมาอีกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
ก็เลยอยากจะให้ตำรวจจับพี่ชายคนนี้คนที่เกาะเหตุไปลงโทษให้ได้
ชื่อว่านายวิไลนะคะอายุสี่สิบสี่แล้วอะแล้วก็ต้องไปรักษาด้วยติดเหล้าเนี่ย
ก็อาจจะ ต้องไปดูว่าจะสื่อสารหรือว่าอะไรยังไงกับทางตำรวจได้ได้ชัดเจนขนาดไหนหรือเปล่านะ
คือผมก็ยังไม่อยากจะบอกว่าแมทที่ตำรวจบอกถ้าขนาดนี้ไม่ผิดเนี่ยผมไม่รู้จะว่ายังไงจริงนะ
ยังไงฝากพี่ตำรวจสพทุ่งเสลี่ยมไปช่วยดูให้หน่อยนะ

แต่นายคนนี้นี่ถ้าเป็นอย่างนี้จริงเนี่ยนะก็ใช้ได้คำเดียวคือลูกทรพี